ขั้นตอนใช้เจลล้างมือและ ห้า น้ำยาฆ่าเชื้อโรค

ณชั่วโมงนี้สิ่งสำคัญคือการป้องกันตัวเองจากเชื้อไวรัสนะคะ
ซึ่งก็มีวิธีการทำง่ายนะคะก็คือการหมั่นล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่
หรือใช้เจลแอลกอฮอล์แต่การใช้เจลแอลกอฮอล์
หลายคนอาจไม่รู้ว่าล้างไม่ถูกต้องนะคะ
ซึ่งวันนี้เราจึงขอนำเสนอ แปด ขั้นตอนล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์มาฝากกันค่ะ
ขั้นตอนแรกกดหรือเทเจลแอลกอฮอล์ไว้ที่อุ้งมือให้มากก่อน
เพื่อที่จะนำมาชะโลมมือทั้งสองข้างให้เพียงพอค่ะ
ถูมือทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน
ฝ่ามือขวาถูหลังมือซ้ายประสานนิ้วเพื่อถูซอกนิ้ว
ทำเสร็จข้างหนึ่งแล้วก็ทำสลับอีกข้างนะคะ
ประสานนิ้วเพื่อถูฝ่ามือและซอกนิ้วด้านในฝ่ามือ
ใช้หลังมือส่วนนิ้วถูฝ่ามืออีกข้างหนึ่งโดยใช้นิ้วเกี่ยวกันไว้ค่ะ
ถูนิ้วหัวแม่มือซ้ายโดยใช้มือขวากำรอบแล้วหมุนวน
ทำเสร็จข้างหนึ่งแล้วก็อย่าลืมทำสลับอีกข้างนะคะ
ประสานนิ้วมือขวาถูวนไปทั้งข้างหลังและข้างหน้าบนฝ่ามือซ้าย
และขั้นตอนสุดท้ายคือปล่อยให้แห้งมือก็จะสะอาดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ค่ะ
และขอย้ำสิ่งสำคัญในช่วงนี้คือพยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้าขยี้ตา แคะจมูกและสัมผัสปากด้วยนะคะ
เพื่อลดโอกาสการนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายค่ะ

ทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคในการฆ่าไวรัสบนพื้นผิวสัมผัสต่างๆมาฝากด้วยกันห้าอย่างค่ะ
อย่างแรก แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับพื้นผิวที่เป็นโลหะ
ผงซักฟอก แนะนำให้ผสมน้ำร้อน เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส มาใช้สำหรับทำความสะอาดเสื้อผ้าได้ค่ะ
น้ำยาฆ่าเชื้อเดตอล หากใช้ซักผ้าหรือกับพื้นผิวทั่วไป ให้ใช้น้ำยาหนึ่งต่อน้ำสามสิบเก้าส่วนค่ะ
น้ำยาฟอกขาวสำหรับพื้นผิวทั่วไปให้ใช้น้ำยาหนึ่งผสมกับน้ำ เก้าสิบเก้า ส่วนมาเช็ดทำความสะอาดได้ค่ะ
และ ห้า ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ใช้อัตรา หนึ่ง ต่อน้ำ ห้า ส่วนค่ะ
แต่การใช้ก็ต้องระมัดระวังการกัดก่อนด้วยนะคะ
โดยการใช้น้ำยาเหล่านี้ไม่ควรฉีดพ่นนะคะ เพราะจะทำให้เสมหะ น้ำมูก หรือน้ำลายที่อยู่บนพื้นผิวต่างๆ เกิดกระจายขึ้นมาได้ค่ะ
โดยก่อนทำความสะอาดก็ควรใส่หน้ากากอนามัยแว่นตาถุงมือผ้ากันเปื้อนและหมวกคลุมผม ขัดเช็ดหรือถูอย่างต่อเนื่องในแนวนอนนะคะ
แต่ในต่างประเทศนั้นนะคะยังมีการระบาดสูงอยู่ยังไงก็อย่าประมาทกาดอย่าตกนะคะ
ป้องกันตัวเองเพื่อความปลอดภัยของตนเองและคนในครอบครัวค่ะ